ต้องระมัดระวังเรื่องของการถูกหลอกระดมเงินทุนต่างช่วงนี้นะ

แชร์ต่างแม่ต่างเราก็เฝ้าระวังเล่าข่าว
เรื่องของการจับกลุ่มให้คุณผู้ชมได้ทราบกัน
คราวนี้เรื่องของการหลอกระดมเงินทุน
บอกว่าถ้าคุณลงทุน หนึ่งพัน บาท ได้ผลตอบแทน หนึ่ง ล้านบาท

แล้วก็ใช้วิธีการแอบอ้างโดยใช้การแอบอ้าง

เอามาเป็นแค่ค่าภาษีกับค่าใช้จ่ายต่างเอง
และเดี๋ยวเงินมันจะงอกเงยเป็นผลตอบแทน
แต่ทีนี้แหละครับพอมีการหลอกลวงกันแบบนี้
ทางตำรวจเองได้รับแจ้งจากผู้เสียหาย
ก็ต้องไปตามจับกลุ่มขบวนการหลอกลวงรายใหญ่รายนี้นะครับ
เขาเรียกว่าเป็นขบวนการน้าหลุยส์ด้วย

หลุยสตาร์ทิพย์อ้างธนาคารแห่งประเทศไทย

โดยตำรวจกองบังคับการขออภัย
ตำรวจกองกำกับการหกกองบังคับการปราบปราม
นำกำลังเข้าจับกลุ่มทั้งนางพันธิพาน้อยทิพย์
หรือว่าน้าหลุยส์หรือว่าหม่อมหลุยส์
ซึ่งเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณของชาวบ้าน

หลังจากที่น้าหลุยส์หรือว่าหม่อมหลุยส์เนี่ย
ร่วมกับเครือข่ายหลอกระดมทุนจากชาวบ้านในพื้นที่
โดยสร้างเรื่องนะครับว่าประเทศไทยได้เป็นเจ้าภาพนะ

นะจากธนาคารโลกเพื่อจะนำเงินเหล่านั้นมาพัฒนาประเทศ
โดยจะมีคณะทำงานส่วนกลางเป็นผู้ประสานงาน
มาช่วยเหลือคนยากคนจนคนยากไร้
ก็ต้องระดมเงินเป็นค่าดำเนินการ
ทั้งจ่ายภาษีและค่าใช้จ่ายอื่น
ดังนั้นนะครับก็เลยขอระดมทุนกันหน่อย
คนละพันละจ้ะพี่น้องจ๋า หนึ่งพัน บาท

ผลตอบแทนมันจะงอกเงยเป็น หนึ่ง ล้านบาทนะครับ
คราวนี้แหละฮะมีผู้หลงเชื่อจำนวนมาก
ความเสียหายไปถึงห้าร้อยล้านบาทแล้วนะครับ
เรามาดูกันหน่อยว่าขบวนการของน้าหลุยส์นั้นเป็นยังไง
คือน้าหลุยส์เองหรือว่าหม่อมหลุยส์เองนะฮะ
เจ้าตัวจะเป็นหัวเป็นเฮด
คอยชักนำให้ชาวบ้านที่ศรัทธาในตัวของเขาเอง
ตัวของเธอเองมาระดมทุน

เสร็จงานจะได้รับหนึ่งล้านบาทโอ้โห
มันกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยถ้าพูดถึงการลงทุนทั่วไป
ตาสีตาสาตาดำบอกเออหนึ่งพันบาทได้ล้าน
ก็โอเคนะเป็นความหวังของชีวิตเลย
แถมยังเอาเงินจากเวอร์แบงค์มาช่วยคนยากไร้ได้อีกนะครับ
โดยขบวนการนี้มีหัวสายอยู่ที่ระดับรองลงมา
ก็คือนางสาวปรีดาพรคำหอม

เป็นคนคอยเก็บเงินจากคนที่หลงเชื่อจากเหยื่อนะครับ
ซึ่งหากใครหลงเชื่อแล้วก็จะมีนางณภาดาแต้มเจริญ
เป็นผู้พาเข้ากลุ่มไลน์และเป็นแอดมินเพจ
ขอให้ข้อมูลต่างนานาสร้างเรื่องสร้างความเข้าใจ
หลอกให้คนที่เป็นเหยื่อหลงเชื่อ
นำเงินมาลงทุนต่อเนื่องไปเรื่อย
ก่อนที่จะส่งเงินที่ได้
สองคนนี้ก็ถือว่าเป็นอีกสองคนในขบวนการ
ก็ส่งต่อเงินไปให้กับนางชนเทวีอินโพ
ซึ่งนางชนเทวีเป็นบุคคลที่จะเป็นคนถือเงินเอง
และเป็นนอมินีของนายละมัยนะครับ
โดยนายละมัยชูอิ่มเป็นผู้อยู่เบื้องหลังและเป็นหัวหน้าของขบวนการนี้ทั้งหมด
เราก็เขียนแผนผังให้คุณผู้ชมได้เห็นเลย
แก๊งหลอกระดมทุนนะครับ
จากการสอบปากคำผู้ต้องหาทั้งหมดนะครับ
ตอนนี้เองนะครับก็เขาบอกว่าเขาอ้างว่าเขาไม่ได้หลอกลวงเงินใครแต่อย่างใดนะครับ

ตำรวจว่ายังไงในเรื่องของแก๊งหลอกระดมทุนนี้นะครับ

อย่างที่บอกตั้งแต่แรกคือเป็นเงินมีอยู่ก้อนหนึ่งอ้างอุปโลกว่ามีเงินอยู่ก้อนหนึ่งก้อนหนึ่งเป็นเงินของนานาชาติ ในหลาย ๆ ประเทศเนี่ย รวมกันไว้อยู่ ทีนี้เงินก้อนนี้เนี่ยจะเอาเข้ามาประเทศไทยเนี่ยเพื่อช่วยเหลือรากหญ้าเท่านั้น ช่วยเหลือคนจน

ทีนี้การที่จะนำเงินนี้มาได้เนี่ย

การที่เราต้องช่วยระดมทุนด้วยเงินเสียภาษี
ให้เขาให้กับตัวแทนให้กับคณะทำงาน
เขาเรียกว่าเป็นคณะทำงานส่วนกลาง เอาเงินมา
ทุกครั้งเขาก็แจ้งว่าเนี่ยงานจะจบแล้วจะจบแล้วจะจบแล้ว
ก็จะมีการระดมทุนแต่ละครั้งไป
นี่แหละครับตำรวจก็เปิดเผยออกมาแบบนี้
ว่าขบวนการเขาทำแบบนี้ระดมทุนต่อไปเรื่อยนะครับ
จากการสอบปากคำผู้ต้องหาทั้งหมดนะคือมีสิบคนนะตอนนี้นะครับ
ก็ตำรวจไปค้นบ้านพักผู้ต้องหาถึงห้าจังหวัดด้วยกัน
เครือข่ายนี้ทั้งฉะเชิงเซานครราชศรีมา
ศรีสะเกดสมุทรประการนนทบุรี
สามารถจับกลุ่มผู้ต้องหาได้สิบคนนะครับ
ซึ่งจริงแล้วความเสียหายที่มีผู้มาแจ้งความ
ประมาณแปดล้านบาทนะ
แต่คาดว่าหลังจากการจับกลุ่มครั้งนี้
จะมีผู้เสียหายเข้าแจ้งความร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวน

เพราะว่าการตรวจสอบเส้นทางทางการเงินของผู้ต้องหา
พบว่าความเสียหายตีเป็นมูลค่ากว่า ห้าร้อย ล้านบาทไงคุณ

มูลค่าที่ตำรวจรวบรวมไว้ยังอยู่ที่แปดล้าน
แต่เส้นทางการเงินของกลุ่มขบวนการนี้มันห้าร้อยล้านไปแล้ว
ก็เชื่อว่าจะมีผู้เสียหายมาแจ้งความอีกนะครับ
ทางด้านธนาคารแห่งประเทศไทย
ตอนนี้มีการออกหนังสือเตือนประชาชนนะคุณนะ
อย่าหลงเชื่อในขบวนการ
ไม่ว่าขบวนการนี้หรือที่มาในลักษณะอะไรแบบนี้นะครับ
แล้วก็มันไม่มีหรอกโครงการตามที่กลุ่มผู้ต้องหากล่าวอ้าง
ไปรับกองทุนจากเวอร์แบงค์มา
โดยอ้างตัวว่าธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ย

นะครับแล้วก็มีหน่วยงานเป็นผู้ดำเนินการอื่นอีกนะครับ
รับเงินจากเวอร์แบงค์มาช่วยเหลือคนยากไร้

ค่ะก็คือถ้าใครได้รับการติดต่อ
ไม่ว่าจะเป็นทางโทรศัพท์ทางหนังสือหรือจดหมายเชิญ

ต่อให้เห็นว่าหัวจดหมายเนี่ยจะเป็น
ข้อมูลมาจากธนาคารแห่งประเทศไทยก็ตามแต่ว่าก็ไม่ใช่นะ
ถ้าใครเนี่ยเจอแบบนี้ก็สามารถติดต่อสายด่วนหนึ่งสองหนึ่งสามได้
อันนี้เป็นศูนย์คุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงินเลย
ตำรวจกองปราบปรามเขาก็ยังรอผู้เสียหายเข้ามาแจ้งความเรื่อยอยู่นะครับ